คือเมื่อคืนมีการปล่อยไลฟ์อันนี้คุณ

หลายคนที่ดูนะบอกสะเทือนใจเหลือเกินนะครับ
เพราะว่าเกิดกรณีพ่อเลี้ยง
ทำร้ายลูกเลี้ยงวัยแค่หกขวบเอง
คุณเด็กนะช้ำชอกขนาดไหน

คุณดูการไลฟ์ครั้งนี้สงสารเด็กมาก
สงสารเด็กแล้วก็มันมีอารมณ์ร่วมกับพ่อที่ทำเด็กด้วยนะคุณ

เด็กหน้าตาบวมเลยตาปิดเลย

ยังถือขนมแล้วก็หยิบขนมกินอยู่เลย
แต่หลายคนที่ดูคงรู้เลยว่าเด็กต้องเจ็บขนาดไหน

ครับแล้วก็มีแผลเต็มตัวเลยนะฮะ
อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่พี่เก่ง
พี่เก่งเป็นใครพี่เก่งเป็นคนไลฟ์สด
พี่เก่งก็คือนายประเสริฐผู้ยอดยิ่ง
เป็นสอทอของเทศบาลตำบลสวนหลวง

ของอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร
เพราะว่าพี่เก่งเขาได้รับแจ้งจากชาวบ้าน
บอกว่ามีเด็กคนนี้ถูกพ่อเลี้ยงทำร้ายร่างกาย

และพวกเราเป็นผู้ใหญ่มาช่วยกันแล้วนะครับ
ก็ประสานกับเจ้าหน้าที่มูลที่ป่อเต็กตึง

เด็กชายคนนี้ถูกใครทำร้ายร่างกายรู้ไหมฮะ
พ่อเลี้ยง เพราะชาวบ้านเขาฟ้องสื่อเลย
แล้วก็ฟ้องพี่เก่งซึ่งเป็นสอทอของตำบลสวนหลวงเนี่ย
บอกว่าเนี่ย พ่อเลี้ยงเนี่ยโอ้โหทำร้ายร่างกายเด็กคนนี้
ได้ยินเสียงเด็กน้อยนะร้องร้องไห้แล้วก็พูดกับพ่อบอก
พ่อครับผมขอโทษผมขอโทษผมกลัวแล้วอย่าทำผมเลย
หลายต่อหลายครั้งแทบทุกวันเลยที่เด็กถูกลงโทษ
แล้วก็ชาวบ้านบอกสงสารเด็กทนไม่ไหวแล้ว
ได้ยินเสียงเด็กถูกพ่อเลี้ยงทำร้ายทุกวันนะฮะ
ก็เลยแจ้งขอความช่วยเหลือไปยังสมาชิกสภาเทศบาล

ทีนี้ฮะพี่เก่งก็ไลฟ์ให้ดูอาการเด็กแล้วนะ
บอกโอ้ลูกเอ้ยพี่มาช่วยแล้วนะฮะ

แต่ทีนี้ไปดูพ่อเลี้ยงและแม่แท้ของเด็กหน่อย
พ่อเลี้ยงและแม่แท้ของเด็กไม่ได้หนีไปไหน

ถูกชาวบ้านและถูกเจ้าหน้าที่ดักตัวไว้อยู่

ทีนี้พี่เก่งเขาไลฟ์แล้วก็มาถามพ่อเลี้ยงคนนี้
โอ้ยพี่เก่งเขาใส่เต็มมากนะคุณ

บอกว่ามึงทำกับลูกแบบนี้ได้ไง

ใจทำด้วยอะไรจริงโอ้โหอย่างนี้เลย
ไอ้นั่นไอ้นี่น่ะมาคำหยาบ
คือคนดูก็แค้นคุณผู้ชมมันก็มีอารมณ์อะค่ะ
ใช่พ่อเลี้ยงบอกเหตุผลว่าอะไรรู้ไหม
บอกว่าเพราะเด็กไม่ยอมพูดกับเขา

เขาก็เลยโมโหไม่รู้จะทำยังไง
เลยตีเด็กลงโทษเด็กอะไรไปแบบนั้น
ชาวบ้านก็ลุมถามเลยโอ้โห ลูกมึงนะอะไรอย่างนี้
ทำได้ยังไงแค่เขาไม่พูดด้วยแค่นั้นเอง
และชาวบ้านเกือบจะรุมประชาธรรมตัวพ่อเลี้ยง

แต่ก็มีผักมีต่อยมีเตะเหมือนกันนะ
ใช่ครับทีนี้มันต้องเป็นเรื่องของตำรวจ
ที่เก่งเอ่ยแล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยเอ่ย
ก็เลยพาตัวพ่อเลี้ยงแล้วก็ตัวแม่แท้ขึ้นรถ
รีบไปโรงพักไปแจ้งความว่าทำร้ายร่างกายเด็ก
ส่วนเด็กรีบส่งโรงพยาบาล
เพราะว่าเด็กถือว่าอาการหนักนะคุณ
ที่บวมเป็นแผลเป็นแบบไตแล้วมันแข็งแล้ว
แล้วก็ที่ก้นนะเป็นรอยไม้เรียวเต็มไปหมดเลยค่ะ

ให้คุณผู้ชมดูช่วงจังหวะที่ตัวพ่อเลี้ยงเนี่ย
พูดกับตำรวจสพกระทุ่มแบนหน่อย
ว่าเหตุใดทำไมเขาถึงทำร้ายลูกเลี้ยงขนาดนั้นนะฮะ

สามครับ สามครั้ง
แล้วก็คือ มีเป็นอะไรเขาไม่ค่อยบอกไม่พูดกับผม

ทำไมไม่คุยกับเขาดีอะ

นี่แหละครับคุณผู้ชมที่ดูไลฟ์ไปด้วยเมื่อคืนนี้นะ
ดูไลฟ์ของสทเก่งเขานะ

ก็ถามว่าเอาแล้วแม่แท้ทำไมไม่ห้ามแม่แท้ทำอะไรอยู่
ทำไมแม่แท้ถึงปล่อยให้ลูกตัวเองโดนพ่อเลี้ยงทำโทษขนาดนี้
แล้วก็ขอเบอร์โทรศัพท์ญาติหรือว่าสมมุติปู่ย่าตายายของเด็กเนี่ย
จะได้ให้มาเลี้ยงดูให้มาดูแล
เพราะเชื่อว่าพ่อเลี้ยงกับแม่แท้ไม่น่าจะดูแลได้แล้ว

ตัวพ่อเลี้ยงก็จับมือแม่อยู่แม่แท้ของน้อง
แล้วเหมือนกับว่าตอนที่สทเก่งเขาถาม
ทำไมแบบแม่ไม่ช่วยแม่ก็ไม่ได้ตอบอะไรนะ
ก้มหน้าก้มตาแล้วก็พูดว่าเป็นเรื่องของคนในครอบครัว
คนมันก็ยิ่งมีอารมณ์ไงคุณสืบสกุล
เขาเห็นว่าเด็กคนนี้ถูกทำร้ายร่างกายขนาดนี้
เขาว่ายังไงฟังเสียงของชาวบ้านหน่อยนะฮะ
คือตูดเติดคือแข็งไปหมดแล้วนะ หูเหอะนี่หน้าคือฟกหมดแล้วอะ แล้ว พอตอนที่โดนตอนเย็นเนี่ย ก็คือเหมือนเขาอะทะเลาะกัน
ผัวเมียทะเลาะกัน แล้วน้องอะกินข้าวอยู่น้องก็ยังโดนเลย บางทีอะหนูว่านั่งอยู่ที่ร้านเสริมสวยที่ใต้ตึกอะมันจะต้องผ่านที่เขาขึ้นตึก ลูกเขาเดินอยู่ดีก็เดินไปเตะลูกเขาหลังแอ่นเลย หนูยังงงเลยว่าเอ๊ะตอนนั้นน่ะคิดอยู่ว่าเป็นพ่อจริง ก็ยังคิดอยู่ว่าทำไมพ่อเล่นกับลูกแรงจัง เนี่ย
ผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่อยู่ในอพาร์ทเมนต์ด้วย
แล้วก็ทีนี้ครับทางสทเก่งนะ
พาพ่อเลี้ยงกับแม่แท้ไปโรงพักแล้ว
และพยายามที่จะสอบถามแม่แท้ของเด็กว่า
มีญาติคนอื่นอีกไหมยายของเด็กอยู่ไหน

จะได้ติดต่อให้ปู่ย่าตายายมาช่วยเลี้ยงดู
เพราะว่าพวกเราสองคนคือพ่อเลี้ยงกับแม่แท้เนี่ย

แล้วก็รีบส่งตัวเด็กน้อยไปโรงพยาบาล
คุณนี่ผลการเอ็กซาเรย์น้อง

คือสทเก่งก็ยังโพสต์เลยบอกว่าน้องอยู่กับตายายแล้ว

เดี๋ยววันนี้ทางคุณหมอทางจังหวัดทางหน่วยงาน

แล้วก็เรื่องการประสานกับหน่วยงานจะเป็นอย่างไร

ว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ยยังไงบ้างนะครับ รายก็เป็นเตียงที่ได้จำนวนกลับคืนมาด้วยนะคะมีผู้ที่ยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล ห้าหมื่นหกพันห้าสิบเจ็ด รายในจำนวนนี้อาการหนักยังคงสูงนะคะ สามพัน กว่ารายใช้เครื่องช่วยหายใจ แปดร้อยยี่สิบแปด รายคิดเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งในสี่ ของผู้ป่วยอาการหนักนะคะ ในการราย
งานผู้ติดเชื้อให้เห็นการกระจายตามพื้นที่จะเห็นได้ชัดเลยนะคะว่า
แม้กรุงเทพปริมณฑลยังเป็นก้อนใหญ่อยู่นะคะ
กทมรายงาน สี่พันแปดร้อยหกสิบสอง ราย
รวมทั้ง สิบ จังหวัดที่อยู่ในการรายงาน
พื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด

แต่จังหวัดอื่นๆอีกหกสิบเจ็ดจังหวัด
จะเห็นว่าตัวเลขไต่ขึ้นมานะคะ อยู่ที่ สามพันหกร้อยหกสิบเจ็ด รายที่รายงานวันนี้ค่ะ
ผู้เสียชีวิตที่รายงานวันนี้นะคะ ห้าสิบห้า ราย
ยังอยู่ที่กทม ยอดรวมอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด นะคะ
ในการรายงานของกรมควบคุมโรคก็สะท้อนให้เห็นค่ะว่า
จำนวนยอดผู้เสียชีวิตที่พบต่างจังหวัด
ก็มีการเพิ่มจำนวนอย่างต่อเนื่องนะคะ
และสอดคล้องกันกับการรายงานยอดผู้ติดเชื้อด้วย
ที่ตอนนี้เนี่ยมีการกระจายไป เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศไทยแล้ว
แล้วก็จำนวนผู้ติดเชื้อค่อนข้างสูงทั่ว ทั่วประเทศนะคะ
ในวันนี้ในกลุ่มผู้เสียชีวิตนะคะ
ค่ากลางอายุยังคงสูงอยู่อยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด ปี
อายุน้อยที่สุด ยี่สิบสี่ ปี อายุมากที่สุด หนึ่งร้อยสี่ ปี
อันนี้เป็นการรายงานของหมอเบิร์ตผู้ช่วยโฆษกสบค.

สำหรับผู้ติดเชื้อรายใหม่ เก้าพันสามร้อยสิบเจ็ด ราย
แต่ผู้ติดเชื้อรายใหม่ในกรุงเทพมหานครอูคุณ

จำได้ไหมฮะเมื่อสองสัปดาห์ที่มีการคาดการณ์ว่า
ตัวเลขผู้ติดเชื้อในกรุงเทพอาจจะทะลุ ห้าพัน รายไปต่อวัน
เกือบแล้ว ใช่ค่ะแล้วก็ตัวเลขผู้เสียชีวิตแค่ในกรุงเทพก็ห้าสิบกว่ารายแล้ว
ใช่นะครับเรามาต่อกันนะฮะกรณีของเด็กน้อยวัยหกขวบ
หน้าตาบวมปูดเลยเพราะถูกพ่อเลี้ยงทำร้ายร่างกายอย่างหนัก
น่าสงสารคุณอริยาเมื่อคืนเราคุยกันเนาะตอนที่ดูไลฟ์เนี่ยคุณอริยาบอกว่าร้องไห้เลยอะ
ฉันร้องไห้สงสารน้องแล้วก็แค้นพ่อเลี้ยงมากเอาจริง
ผมว่าคนที่ดูก็สงสารเด็กจริงทำเด็กขนาดนี้ได้ยังไงนะฮะ
ทีนี้ครับทีมข่าวของเราได้ไปพูดคุยประสานกับเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคม
และความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสมุทรสาครนะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็เปิดเผยบอกว่าวันนี้ทีมสหวิชาชีพ
จะลงไปดูพื้นฐานครอบครัวของเด็ก
ว่ามีความพร้อมในการดูแลเด็กหรือไม่
เพราะเด็กอยู่กับตาและยายแล้วนะ
ถ้าประเมินแล้วว่าครอบครัวไม่มีใครที่จะดูแลหรือว่าปกป้องเด็กได้
ก็จะส่งเด็กไปอยู่ที่บ้านพักเด็กและครอบครัวเป็นการชั่วคราว
เพื่อให้การช่วยเหลือเยียวยาสภาพจิตใจของเด็ก
แล้วจะหาแนวทางในการช่วยเหลือต่อไป

เพราะว่าตอนที่เด็กถูกทำร้าย
แล้วก็ตัวพ่อกับแม่เดินลงจากห้อง
เด็กเดินตามด้วยใบหน้าปูดบวมแบบนี้ร้องไห้ออกมา

แล้วถามว่าแม่ช่วยปกป้องลูกจากพ่อเลี้ยงไหมล่ะ

ถึงโดนพ่อเลี้ยงทำร้ายโดนตีแบบนี้แทบทุกวันนะคะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่เขาประเมินสภาพครอบครัว

เรื่องทางคดีขณะนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการสอบสวนผู้เกี่ยวข้อง
รวมทั้งเพื่อนบ้านที่จะเป็นพยานด้วยนะครับ
แล้วก็มีการประสานทีมสหวิชาชีพ

เพื่อสอบถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด
ว่าโดนลงโทษโดนตีอะไรมากี่ครั้งแล้ว
ก่อนจะต้องดำเนินคดีกับพ่อเลี้ยงตามกฎหมายต่อไปนะฮะ
เวลาดูข่าวอะไรพวกนี้เด็กโดนทำร้ายมันรู้สึกหดหู่

ที่แบบไปฟาดหลานตีหลานเด็กเจ็ดขวบสิบขวบนั่นนะคะ
แล้วก็มากรณีนี้อีกนะคะคุณผู้ชม